ที่เชียงใหม่กันก่อนนักท่องเที่ยวชาวเบลเยี่ยมกลุ่มหนึ่งเขาไปล่องแก่งกัน
นั่งเรือยางฝากกระแสน้ำล่องแก่งมันก็ต้องน้ำแรงๆหน่อยตีๆหน่อยค่ะ
ไปชนเอาโขดหินหนึ่งในนักท่องเที่ยวคุณผู้ชมฮะ
กระเด็นตกน้ำยังหาไม่เจอจนทุกวันนี้จนตอนนี้เนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในลำน้ำแม่แตงครับบ้านเมืองกึ๊ดนะฮะ
ตะบนกึ๊ดช้าง อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวล่องแพยางกู้ภัยไปหานักท่องเที่ยวชาวเบลเยียม
ชื่อนายนิโคลัสอายุสามสิบปี ตกจากเรือยางครับตกไปตรงไหน
ตกไปเพราะว่าล่องไปตามแก่งล่องไปตามแก่งไปชนเอาโขดหิน
คืออย่างนี้นายปัญญาน้อยบุตรอายุสามสิบปีเป็นคนบังคับท้ายเรือ
แล้วก็เจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยบนเรือนะ
ก็บอกว่าโอ้โหเรือมันไปชนเอาโขดหิน ทำให้นักท่องเที่ยวตกครับ
ตกจากแพร่แล้วลอยไปตามลำน้ำห่างไปเห็นเนี่ยประมาณสักสองเมตรได้
แต่เอาไม่อยู่คนบนเรือโยนเชือกไปให้ดึงกลับมา
เพราะว่าเสื้อพยุงตัวหรือว่าเสื้อชูชีพเนี่ยก็ยังสวมอยู่
แต่เจ้าตัวนะครับกลับลอยคอห่างหายจากเรือไป

หายังไงก็เจอแต่เสื้อแล้วเอานะไม่ดีแล้ว

ไอ้เสื้อชูชีพเสื้อพยุงตัวเนี่ย
ลอยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
จากที่เห็นใกล้ๆสองเมตรปุ้ยเสื้อ
เจอไกลออกไปสองกิโลเมตร

ไปไกลขนาดนั้นแล้วดูน้ำดิโอ้โหจริง
สีน้ำแบบนี้ไม่ค่อยน่าร่องแก่งเท่าไหร่นะ
ประสานกู้ภัยปูพรมค้นหาในรัศมีใกล้จุดที่ตกแล้วก็ใต้โขดหิน
รวมทั้งแบ่งกำลังเดินเท้าลัดเลาะไปตามเส้นทางน้ำไหล
จนไปพบหมวกร่องแก่งที่เขาแจกให้ใส่ทุกคน แตก

แตกแตกแบบนี้เลยกระแทกอะไรอะถ้างั้นนะครับตรงนี้ตรงที่เจอเขาเรียกว่าหาดปลากอง
ห่างจากจุดไปอีกสองกิโลครึ่ง
ถ้าหมวกแตกแบบนี้แสดงว่าไม่มีอะไรป้องกันหัวแล้ว

นี่ครับคุณผู้ชมฮะจนมืดจนค่ำเขาบอกต้องพอก่อน
เพราะฝนตกเห็นไหมหยุดค้นหาก่อน
แล้วน้ำในลำน้ำแม่แตงมันเชี่ยวกรากขุ่นแดงแบบนี้นะ
เดี๋ยวจะเกิดอันตรายเดี๋ยวเช้าวันนี้ดูอากาศ
ถ้าฝนไม่ตกหากันอีกขอให้ปลอดภัย